คุณผู้ชมวันนี้มหาสงกรานต์สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้เล่นน้ำทำยังไงดีสุขได้โดยไม่สาดค่ะคุณผู้ชมแต่อย่าลืมอย่าประมาทการไม่ตกด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูสงกรานต์ทิพย์หน่อยคุณสืบสกุลนี่อะไหนๆสาดน้ำไม่ได้ขอแบบนี้ละกันค่ะ อืมอะดูขอเสียงหน่อยนะคะ แล้วก็รำคนเดียวด้วยนะ

สามเอาขวดน้ำสาดใส่ตัวเอง เอาเป็นว่าวิธีใครวิธีมันแล้วกันนะ ฮะผมก็แค่พรมๆใส่ตัวเองให้มันคิดถึงบรรยากาศสงกรานต์นิดนึง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเห็นไหมว่าเขาเนี่ยแยกตัวจากผู้คน เออนะฮะใน การที่จะเก็บตัวแล้วก็อยู่คนเดียวป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ค่ะ เออ ใช่ อืมค่ะ